แต่ทีนี้ฮะเด็กนักเรียนมัธยมที่พกปืนอยู่ตรงเอวเนี่ยนะฮะ
หยิบปืนขึ้นมาเพื่อจะขู่เด็กช่าง
ปรากฏปืนลั่นใส่
ใส่อะไรดีคุณ ใส่ตรงเป้าใช่ไหมเลือดเต็มเลยอะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซารับแจ้งเหตุนี้นะครับ
เด็กนักเรียนชายุสิบหกปีของโรงเรียนแห่งหนึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วนี่คุณหมอเอากางเกงให้ดูนะเลือดเต็มเป้ากางเกงเลยนะครับ
โดยอ้างว่าปืนลั่นใส่อวัยวะเพศใส่อันทะ
อกจากนี้ยังมีนักเรียนชายอายุสิบสี่ปีถูกลูกกระสุนบริเวณน่องซ้ายได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน

คือลูกกระสุนที่มันลั่นใส่ลูกอันทะของเด็กคนแรกเนี่ย
มันพุ่งทะลุไปโดนขาของเด็กที่ซ้อนท้ายมาอีกคนนึง
ทางพันธ์ตำรวจเอกสาธิตมิตรรักนะฮะผู้กำกับการสภ.เมืองฉะเชิงเทรา

จากคำให้การของเด็กนักเรียนอายุสิบแปดปี

ให้การบอกว่าผมกับน้องที่บาดเจ็บอีกสองคนเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาครับ
โดยมีเด็กนักเรียนอายุสิบหกนั่งตรงกลาง
เด็กสิบหกก็คือที่เหน็บปืนไว้
แล้วปืนมันลั่นไปโดนอันทะนะ

นั่งซ้อนท้ายข้างหลังเป็นคนที่สาม
ที่ถูกลูกกระสุนทะลุไปโดนน่องเนี่ยนะ

กลับจากท้าทายกับเด็กนักเรียนอาชีวะ
ไปเจอคู่อริกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ระหว่างทางนะฮะก็กำลังขี่หนีกันมา

มันเกิดลั่นไปถูกอันทะของน้องวัยสิบหก
กระสุนทะลุไปถูกน่องของน้องวัยสิบสี่
ฟังเสียงผู้กำกับอธิบายให้ฟังนะครับ

แล้วก็มีการพูดจาท้าทายกันนะครับ
ก็ โกรธกันนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไป

เพื่อนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็

คือตอนแรกนะที่รับแจ้งเหตุ
รวจยังไม่ปักใจเชื่อนะฮะว่าเกิดปืนลั่นเองนึกว่าคู่อริยิงใส่อะไรหรือเปล่านะครับ
แต่ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจสามารถควบคุมตัว
เด็กนักเรียนอายุ สิบแปด ปี คนโตสุด
แล้วไปค้นอาวุธปืนที่บ้านพักพบจริงครับ
ปืนปากกาขนาดจุดสามแปดศูนย์ที่บอกว่าเด็กอายุสิบสี่ฝากไว้หลังเกิดเหตุ
นอกจากนี้นะโอ้โหน้องยังมีอาวุธปืนแบงค์กันดัดแปลงอีกหนึ่งกระบอกด้วยนะ
ลูกกระสุนปืนจุดสามแปดศูนย์และกระสุนปืนลูกซองยาว
กระสุนแบงค์กันอีกจำนวนหนึ่งนะครับตำรวจยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
หลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีกับทั้งสามคนเลยนะ
จะเจ็บหรือไม่เจ็บโดนดำเนินคดีหมดเลย
ความผิดฐานครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็นำพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ส่วนน้องที่ปืนลั่นใส่อันทะเนี่ยปลอดภัยแล้วนะฮะ